ก็ไม่รู้ทำไงครับก็ต้องหาให้มันกิน ไม่มีเงินก็

เพื่อไทยคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคมีมติแล้วค่ะที่จะเดินหน้ายื่นอภิปรายภายในปีนี้แน่นอนเพราะว่ามีข้อมูลความผิดพลาดในการบริหารงานตลอดสามเดือนที่ค่อนข้างจะอยู่ในช่วงวันที่ สิบ สามสิบหก ธันวาคม

สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน

ที่ซื้อมาผสมไม่มีผัก
สวัสดีทุกคน

วันหนึ่งจุดสอง
สวัสดีทุกคน
มาตัวนี้ก็พิการอีก
นอนกลางคืนต้องระวัง ว่าร่วงใส่หัว อืม ครับเชิญเชิญ เอ้ยไปเลยนะมึง

ได้

เตาแก๊สแต่ไม่มีแก๊สนะฮะเพราะว่า ประหยัดเงินซื้อข้าว
อืม เป็นต้มผักเหรอครับ
ไม่มีข้าวใช่ไหม อืม อันนี้
เพราะอะไรครับถึงประกาศขายไตครับ
เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเงินที่จะ ซื้ออาหารให้สุนัขหรือแมวแล้วครับ
คุณลุง หมดแล้วเพราะหลังจากออกจากงานก็ ขายของขายได้ก็ได้กินขายไม่ได้ก็ไม่ได้กินนะครับ อืมครับ
เห็นแล้วสงสารทยอยตายเรื่อยๆ

ตอนนี้ถ้ารวมแมวด้วยก็ ร่วมๆร้อยนะฮะ